มีอีกคนนึงสอนสอนมาเลยสม

พูดกันเลยบอกว่าต้องผิดบ้านแน่นอน

เมษาที่ผ่านมาสามเดือนที่ผ่านมาลูกบ้านก็ค่อยๆตายค่อยๆตายค่อยๆตายจนรวมแล้วทั้งหมด ประมาณสามเดือน

คนล่าสุดศพที่เก้านี่ขึ้นมาเยี่ยมบ้านแค่ปวดหัวแล้วก็ ตายเลย
ไปเลย แค่แวะขึ้นจากคือลงไปกรุงเทพ แล้วขึ้นมาที่เนี่ยกลับมาเยี่ยมบ้าน

เยี่ยมบ้านแล้วก็ปวดหัวแล้วก็หาย
ก็เลยคิดว่าน่าจะมาจากเรื่องราวของ
ครับ น่าจะเป็นสาเหตุที่ชาวบ้าน ชาวบ้านหรือว่าหมู่บ้านทำผิดอะไรบางอย่าง จ้ำเป็นจ้ำ
เขาเขาเขาไม่รักษาความที่เขาตั้งกฎไว้

กฎระเบียบ ต่างๆ ที่ตั้ง ไว้ก็ ก็ไม่ ยึดถือ นะเออ กฎ ระเบียบ ต่างๆทำ ไว้มันไม่เอาเลย
บอกว่ายิงปืนในบ้านได้ไหมไม่ได้ก็ยิง
คือแสดงว่าณหมู่บ้านนี้กฎเขามีกันอยู่แล้ว

ข้อถึงขนาดต้องเขียนไว้ตรงที่ทางเข้าหมู่บ้านเลย อืม
กฎสิบข้อที่ชาวบ้านห้ามฝ่าฝืนโดยเด็ดขาด
ข้อที่หนึ่งห้ามใช้แรงงานสัตว์รถไถทุกชนิดในวันพระ
ข้อที่สองห้ามนำศพคนตายทุกประเภทเข้าในหมู่บ้านแต่ให้นำเข้าวัด
ข้อที่สาม ห้ามฆ่าสัตว์สี่เท้าในวันพระ
ข้อที่สี่ ห้ามตักข้าวและสีข้าวในวันพระ
ข้อที่ห้า ห้ามฆ่าสัตว์สี่เท้าและชำแหละในหมู่บ้าน
ข้อที่หก ห้ามทำงานในหมู่บ้านเมื่อมีศพคนตายในหมู่บ้าน
ข้อที่เจ็ด ห้ามเผาถ่านภายในหมู่บ้าน
ข้อที่แปด ห้ามขนฟืนขนไม้หญ้าคาเข้าบ้านในวันพระ
เฉพาะย่าคานั้นก่อนบุญเบิกบ้าน

ห้ามยิงปืนจุดพลุจุดประทัดในหมู่บ้าน
ยกเว้นมีเหตุจำเป็น
และข้อที่สิบ ห้ามทำงานก่อนบุญเบิกบ้าน
กฎทั้งสิบข้อนี้ หากมีผู้ใดฝ่าฝืน
ปู่ตาจะลงโทษถึงขั้นมีคนในหมู่บ้านเสียชีวิตแบบที่ผ่านมา

นี่โอ้โหลำบากใจมากเลยเพราะอะไรฮะ
ที่ลำบากใจ มันก็สี่ห้าวันก็ตายสี่ห้าวันก็ตา

กันพอจัดงานช่วยกันเสร็จงานนี้ก็

เกิดจากต้องมีใครในหมู่บ้านคนนึง

ตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณทวดเรามาแล้ว ครับ

ทุกครั้งที่มีใครละเมิดกฎเหล่านี้ปุ๊บต้องมีคนตาย
เคยมีคนฆ่าสัตว์สี่เท้าแล้วมีอันเป็นไปกันไหมฮะ

ไงยังไงไหนครับ พ่อกำลังจะบอกว่าถ้าสมมติในบ้านเนี้ย
มีคนฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าหมาฆ่าแมว ทั้งหมู่บ้านจะมีฝันแปลกๆกันหมดเลย ครับ ขอโทษนะฮะในหมู่บ้าน
ของพี่ๆเนี่ยมีกันกี่คน แปดร้อยคนเนี่ยห้ามทำผิดกฎนี้ โอ้โห แปดร้อยสามสิบหกคน ครับ เคยมีคนฝ่าฝืนไหม มีครับ
แล้วเป็นยังไงบ้าง มีก็เหมือนผมว่าเลยแหละ
ที่พูดมานั่นแหละครับ มีก็ มีอันเป็นไปบ้างฝันไม่ดีหรือเป็นอะไรเป็น
เจ็บไข้ได้ป่วยบ้าง จนถึงวันนี้ นอนไม่หลับอะไรเนี่ย
เมษายนยังมีการตายอยู่เลย
เมษายนปีนี้ที่ ผ่านมา เดี๋ยว นี้มันเคร่งครัดขึ้นมาใหม่แล้
ก็ไม่ค่อยมีใครทำผิด ไม่กล้ามีใคร ล่วงเกิน ที่ แต่มานี่ไม่มีครับ
กฎนี้ไม่ใช่พวกผมเป็นคนตั้งนะครับคนเฒ่า
คนแก่ตั้งมา เป็นการรื้อฟื้นกฎขึ้นมาใหม่เฉยๆนะครับ
พ่อปู่ที่คนตั้ง บ้านนี่แหละครับ ตั้งบ้าน

แล้วตอนหลังก็ลืมกันก็ไม่ได้ทำไม่ได้อะไรกันไปครับ

ขึ้นมาใช้ใหม่ คือได้ ตั้งกฎนี้ขึ้นมาใหม่อีกครั้งครับ
ทำอะไรก็ทำไปไม่ดูกฎนะครับ

ถ้าคุณฝ่าฝืนในหมู่บ้านนี้นะฮะ

คุณจะต้องใช้เหล้าหาย

พ่อจำก็พาไปนะครับ ไปทำพิธีขอข
มานะครับ ศาลเจ้าปู่ตาแล้วก็ ศาลปู่ใหญ่นะครับ ขอขมา ห้าขันห้านี่แหละ อื อืมก็

เคยมีปฏิหารณเสาตรงนั้นเคยเห็นมีใครเห็นปฏิหารแบบว่า
องค์ท่านออกมาปรากฏตัวให้เห็นเห็นอย่างนี้เคยมีบ้างไหมฮะทั้งสอง
สารปู่ตา ไม่ใช่ผมนะแต่เพื่อนผมนะ

ช่วงนั้นก็แบบมันก็นานแล้วนะยี่สิบกว่าปีแล้ว
คือพวกผมตอนนั้นบวช บวชเป็นพระนี่แหละ

อายุยี่สิบเจ็ดปีเพื่อนมันก็ไปลบหลู่

พูดไปตามภาษามันนั่นแหละไม่กลัวผีไม่ว่าผีไม่มีในโลกนี้
ทาย ท้าทายปรากฏว่า

เข้ามาหามันเลยแล้วมันก็ ไม่รู้ เรื่องเลย ไหว้ พึ่ง
มันแข้งขามันอ่อนไปหมดเลย มันมัน อ่อนหมดเลย อยู่ในผ้าเหลืองด้วย
น้ำร้อนนะ มันไม่มีเรี่ยวอ๋อ
เหมือนผักโดนน้ำร้อนคืออ่อนปลอกเปียกเลย ครับพระที่นั่งรวมกันก็ ห้าถึงหกรูปครับ ไอ้คนที่เป็นน่ะมันก็นอนอยู่กลางๆนั่นแหละ ฮะ แล้วยังไงตอน

สงสัยท่านจะออกตอนนั้นแข็งขึ้นมาพวกผมก็นั่งกดไว้ กดไว้กดอยู

ไม่อยู่นะ คุณคิดว่าเป็นอะไร ปิดประตูล็อกไว้อย่างดีเลยผมคิดว่ามันก็เป็นท่านที่แหละมาสั่งสอน ครับ ครับ อ๋อคือ ไปลบหลู่ท่านท่าน ก็เลยมาสั่งสอน อ่า แต่จริงๆแล้วมีเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งเห็นบอกว่ามีคนจากชลบุรีเนี่ยนะฮะ ไม่เคยรู้จักที่นี่มาก่อนเลย วันดีคืนดีคุณมดดำขับรถมา มาตามหาพ่อปู่ บอกพ่อปู่เนี่ยไปเข้าฝัน ถูกไหมฮะ แล้วก็ไปถูกหวยด้วย เรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นฮะ ครับ ครับ ครับ ครับครับ คน ก็ไปทำงานอยู่
พัทยากลางแหละครับ เป็นคนหมู่บ้านนี้
ให้มาหากู ก็บอกให้มาหาว่าบ้านน้องกูแกก็ไม่เคยมาสักทีแกก็มาตามความฝันแกนะ
อยู่ตรงไหน แต่ที่สำคัญในหมู่บ้านเนี้ยเคยมีคนไปทำผิดกับพ่อปู่เกือบตายฮะแต่ก

ก็ไปทำไม้ขวางถนนนั่นแหละ ไปขวางทางเดินของท่าน คือไปทำไม้อะไรขวางถนน เมื่อก่อนนี้ครับ ผมพาชาวบ้านเนี่ย
ไม้แกขอที่จะสร้างถนนน่ะแกปิด ถนนเส้นนั้นเลยนะ อืม
แกไม่ให้คนเที่ยวเลย แกเอาไม้ไปขวางเอาลวดน้ำไปขึงไปฝัง ไม่ให้เลย ไม่ให้แกไม่ให้ ไม่ให้ ล้อมไว้เลย

จากนั้นก็มันลกลุงรังไม่มีการพัฒนา

ก็ไปขอจะพัฒนาให้ชาวบ้าน

คือวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีห้าแปดแหละครับ
ประมาณตีสามผมรู้สึก ปวดหัวใจเก็บหน้าอกหายใจลำบาก
ลูกสาวทั้งครอบครัวก็พากันขี่รถไปโรงพยาบาล
จากบ้านหนองกุงเนี่ยไปโรงพยาบาลเนี่ยประมาณ สิบสอง กิโล
เดินทางได้ประมาณสิบโลหัวใจหยุดเต้นไม่หายใจ
โรงพยาบาลอุตสาหเนี่ยเขาปั๊ม อยู่สิบห้านาทีคือมันใจขาดแล้ว
หมอเนี่ยเขาบอกว่าท่านตายแล้ว ที่ผมฟื้นขึ้นมาเนี่ยหมอเขาบอกว่าท่านตายแล้ว
ไม่ใช่สลบนวลสะอาดเนี่ยเขาปั้มสิบห้านาทีไม่ฟื้น
เขาส่งโรงพยาบาลอุดรโรงพยาบาลศูนย์อุดรนี่
จากโนนสะอาดเนี่ยไปอุดรเนี่ยห้าสิบหกโล ก็ไปปั๊มอีก สิบห้า สิบห้านาทีถึงค่อยฟื้น
ฟื้นประมาณตีสี่นะครับระยะที่ยังไม่ฟื้นอยู่เนี่ย

ต้นไม้โผทางเพิ่นคือปั๊มไม้ปั๊มต้นไม้หลายๆต้นใหญ่ ประมาณ ร้อยกว่าเมตรเนี่ยละที่ปั๊ม
ลงมารวยควยขวางอยู่หันปั๊มอยู่รองหนทางดำหน้าโรงเรียนหนองกรุง
ไปดูหม้อว่า นี่ละสาเหตุที่เพิ่นสิเอาไปอยู่น้ำว่าเพิ่นเครียดว่า
ผมไปปั๊มไม้โพทางเพิ่นก็เลยขอชีวิตไว้
แล้วให้มาซื้อเฮียนหลังนี้ให้ไหม
กับสร้างคู่หนึงมาคู่หนึง ยังสิขึ้นเพิ่นว่า ผมไปอยู่โรงพยาบาลเจ็ดวัน
คานผมไปซื้อ ศาลพระภูมิใหม่นี่
กับช้างคู่หนึ่งม้าคู่หนึ่งก็มาถวาย
พาจ้ำให้จ้ำมาถวายนี่แหละสาเหตุที่ฟื้น
นี่ครับผมก็หายมาเป็นทุกวันนี้แหละครับ

ในทางหลักวิชาการของหมอเขาว่าโรคสโตรกหรืออะไรนี่

แล้วก็ฟื้นขึ้นมา แต่เท่าที่ฟังแกบอกแกบอกว่าตอนที่แก วูบไปเนี่ย ฟื้นขึ้นมาอีก
เหมือนแกเห็นเป็นฝ้าขาววุบขึ้นมาอย่างนี้ ใช่ไหม จริง
แกก็เห็นเป็ดเป็นเป็นรอยเป็นอะไรอยู่บนไม่มีอะไรนะ
ตัวเองลอยอยู่ มีอะไรอยู่ข้างๆเป็นขาวๆเป็นอะไรแกพูดไปอย่างนั้น
แต่ที่สุด ก็ไปอัญเชิญร่างทรงมา ร่างทรงว่ายังไง อืม ครับ
ร่างทรงก็พูดว่าบ้านนี้ทำผิดกฎหลายอย่าง ก็เลยเกิดอาเพศแบบ
เดี๋ยว นะกฎหมายถึงกฎสิบข้อเนี่ยนะฮะ โอ้โหเกิดขึ้นครับผม คือบ้านนี้ทำผิดกฎหลายอย่าง

แต่ชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ จะมีการตรวจสอบกันเองว่าใครทำผิดกฎ ฮะ

คืออยู่กับ พ่อจ้ำ พ่อจ้ำนั่นแหละเป็นคนตรวจสอบ ตรวจสอบยังไง
ก็วันศีลวันพระนี่ก็ออก ตรวจดู ว่าใครจะทำผิดอะไร อืม
ส่วนมากจะไม่มีหรอกครับ แต่ไม่มีหรอก ครับทุกคนกลัวหมด
ส่วนมากคนที่รู้แล้วจะไม่กล้าทำนะครับ นอกจากคนไม่รู้นะครับ ฮะแต่
ทั้งสามท่านเนี่ย เป็นคนที่เชื่อพ่อปู่พญาใหญ่อย่างมาก
ครับ เคยไปขออะไรแล้วสำเร็จบ้างไหมฮะ
สำเร็จครับ บางคนจะ ลูกจะเรียนจะเป็นครูจะสอบได้หรือไม่ได้เนี่ย พ่ สำเร็จอะไร
แม่เขาก็มาหาหา จ้ำเนี่ยครับ ไป พาไปคารวะปู่ด้วย มาหาพ่อจ้ำ อืมอืม อืม

เคย ค่ะเคย ขอค่ะขอ เล่าให้หนูฟังหน่อยสั้นๆนิดนึง
แบบว่าเออถ้าบ้านเราสมมุติว่าลูกเต้าจะไปสอบใช่ไหมบ้านเราจะมีขันห้าไปล่ะ
ขันห้าไปหาพ่อจ้ำเนี่ยไปขอเขาไปขอว่าลูกหลานจะไปสอบก็ขอให้ผ่านส่วนมากก็ผ่านนั่นแหละ
ถ้าเราประสบความสำเร็จมาแล้วก็เราก็มาเลี้ยงวันพุธทุกวันพุธ
ที่เราเลี้ยงต้องต้องไม่ให้ตรงวันพระนะวันพระ สิบห้าค่ำแปดค่ำนี่ไม่ให้ตรงถ้าตรงเขาไม่เลี้ยง
อย่างผมนะครับมาบนบานเพื่อจะลงผู้ใหญ่บ้านสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านขอปู่ตานะฮะขอไม่ให้มี คนแข่ง นะครับอืม
พอผมสมัครปั๊บ สิ้นวันสมัครก็ไม่มีคนสมัครแข่งจริงๆนะครับถือว่าสำเร็จนะถือว่าสำเร็จ
ของคุณล่ะฮะเคยมีเหตุการณ์อะไรที่เคยไปขอแล้วสำเร็จบ้างไหมฮะ
ผมไม่เคยไปขออะไรผมขอให้ร่างกายไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็พอใจแล้วครับ อืมให้แข็ง
แรง นะครับ ก็คือสรุปแล้วเนี่ยก็คือที่นี่นะฮะบ้านหนองกุงเนี่ยนะครับก็มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ครับ ผมบูชาท่านนะ
สองจุดด้วยกันนะฮะอย่างที่บอกนะก็จะมีศาลหลักบ้านนะครับหรือที่ตอนนี้เขาเรียกกันว่าศาลปู่ใหญ่ นะฮะ
กับอีกที่หนึ่งก็คือศาลปู่ตา ซึ่งอันนั้นเนี่ยมีมาแต่โบราณโบราณนะฮะรวมถึงเนี่ยนะครับมีกฎสิบข้อ
ซึ่งเป็นข้อห้ามหลักๆเลยนะฮะที่ห้ามทำเด็ดขาดถ้าใครคิดจะอยู่ในหมู่บ้านหนองกุงถ้าไม่งั้นพวกเขาจะเดือดร้อน
ไม่ได้เดือดร้อนแค่ตัวบุคคลนั้นนะฮะ ทั้งหมู่บ้านจะเดือดร้อนหมด ทั้งหมู่บ้าน
ความเชื่อที่แบบสิ่งที่เป็นยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกเขาไม่น่าเชื่อนะฮะกฎเหล่านี้สิบข้อทำกันมาเป็นร้อยๆปี
นี่คือเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่ของชาวบ้านหมู่บ้านหนองกุงอุดรธานีนะครับ
ขอบพระคุณมากๆครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมมีเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่ที่ไหนจังหวัดอะไรอยู่ไกลขนาดไหน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ้าเรื่องราวของคุณน่าสนใจนะฮะพวกเราจะไปเยี่ยมคุณถึงที่เลยครับ
ช่อง สามสิบสอง สี่ทุ่มตรงใน
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับไปแล้วนะฮะสวัสดีครับ

สวัสดีครับ